คม ทำไมอะ สวัสดีน้องมดด้วยน้องมินด้วย มากเลยนะคะ หนูแบบพี่เซ็ก

มันดีมันดี จริงเหรอ เออวันนี้ได้เลย

บาไก่ อ๋อ ไม่ใช่ ครับผม ตีมครูบาก็ใส่อยู่ว่าเป็นหูกระต่าย
ต่ายก็เลยเอาหูกระต่ายมามาเบรนนิดนึงอยู่
วันนี้ไงกลายเป็นแบบประเด็นพระวัน
คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินแล้วก็วงการสงฆ์เนี่ยมีการกลับมาพูดถึงเยอะไม่ว่าจะเป็นครูบาไก่
ครูบาไก่โตกันไปโตกันมามีทั้งสองมุมบางคนบอกลูกศิษย์ลูกหาก็ยังเชื่อครูบาไก่อยู่
ใช่ครับ แต่ขนาดเดียวกันคนหลายหลายคนอ้าวก็ครูบาไก่มีแฟนทั้งสี่คน อืม
จะให้พูดไง แต่เขายังไม่ออกมายอมรับนะ ใช่ครับ ตอนนี้ยังตามหาตัวครูบาไก่ไม่ได้นะฮะ ใครจะไปยอมรับ
ตอนแรกแกปวดหัวนะใส่ที่คาดผม พี่มดก็เล่าเป็นมัมมี่ไป The Return of

เขาบอกว่าไปตรวจสอบกันไปทำไปทำมา

นี่นี่ล่าสุดก็คือรอบรอบที่แล้วเนี่ยคือ
หัวแก้ปวดเมื่อยล่าสุดเสกน้ำมนต์แก้ปวดเมื่อยนะจ๊ะ

มีทองคำ๑๘๘บาท
หายไปไหนคนถามกันเงินสร้าง
หลังคาโบสถล้านหนึ่งเอาไปเลี้ยงผู้ชายสี่คนจริงไหม

เบรกแห่งศรัทธา ฟังแล้วปวดหัวขึ้นมาทีเลยตอนนี้
เราไปอย่างแรกก่อนนะฮะเกี่ยวกับอธิบดีอุทยาน

มีการไปบุกจับคาโต๊ะทำงานที่บอกโอ้โหค้นโต๊ะปุ๊บเจอทั้งเงินสด

ซึ่งคดีเนี่ยก็ยังมีการดำเนินการอยู่นะคะ
สำหรับกรณีที่นายรัชดารัชดาสุริยกุลณอยุธยาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
คือจากที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจเนี่ยเบื้องต้นถ้าจำได้วันนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้
มันมีเงินอยู่จริงแต่เขาไม่รู้ว่ามัน ค่าอะไรยัง ไงแบบไหน ใช่ ถูก ต้อง
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาไปไล่ดูเลยว่าไอ้ทุกซองเนี่ยมันจ่าหน้ามาจากไหน
เออใครเป็นคนให้เขาก็เรียกพยานเรียกคนที่เป็นคนที่ดูแลหน่วยงานนั้นๆน่ะที่เป็นจ่าหน้าในซองนั้นเนี่ย

ชี้แจงมาให้ปากคำวันนี้คนที่เข้าไปเนี่ยนะคะ
ก็คือหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกรมอุทยานแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำปาง
เข้ามาพบกับรองผู้บังคับการกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
มาในฐานะพยานของคดีนายรัชดาเนี่ยนะคะ
เพราะว่ามันมีซองเงินสดของกลางซองหนึ่งระบุชื่อหน่วยงานนั้น
ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้การดูแลของเขา
เบื้องต้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับซองเงินนี้เลย
แต่ยอมรับว่ารายชื่อที่ปรากฏอยู่บนซองเนี่ย
เป็นของหน่วยงานย่อยในสังกัดของเขาจริง

ใช่แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนเอาซองนี้ไปมอบให้อธิบดี
เลยไม่รู้ว่ามันคือเงินค่าอะไร
แล้วก็มอบให้เพื่อจุดประสงค์อะไร
เขาเนี่ยยังขอให้พนักงานสอบสวนติดต่อขอสอบปากคำเอง

อยากที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เรื่องนี้ก็คือเอาง่ายว่าเจ้าหน้าที่เองเขาก็ไม่ได้ทิ้ง

ตกลงมันใครบ้างตอนนี้ทยอยเรียกพยานทยอยเรียก
คนที่มีรายชื่อเกี่ยวข้องกับของกลางทั้งหมดที่เห็นบนโต๊ะนี้
หน่วยงานที่จ่าหน้าซองมามาชี้แจง
มาสอบปากคำให้หมดนะคะว่าตกลงมันคือ

เยอะอะไรขนาดนี้งบประมาณเหรอหรือยังไงชี้แจงให้หมด
มีบางหน่วยงานเขาบอกว่าเป็นเงินค่าเช่าพระน้องมิ้น
อุ้ย ค่าเช่าพระอะไรอะ คะ เช่าไปทำ อะไรคะค่าเช่าพระ
เป็นแบบเช่าพระเกจิอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบใช้งบสูง
พระเกจิอาจารย์ในที่นี้คือยังมีชีวิตอยู่

หมายถึงว่าเขามาเช่าพระเครื่องต่อจากอธิบดี
หมายถึงว่าให้เงินนี้ไปค่าเช่า

แต่ทางตำรวจบอกว่าถ้าสมมุติว่ามาชี้แจงได้ก็จะกันตัวไว้เป็นพยาน
แต่ถ้า ชี้แจงไม่ได้เนี่ยเขาก็มีถือว่ามีความผิดด้วยอืม

ทีนี้มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองหน่อยค่ะ

เขาก็มีการออกมาทำหนังสือตอบกลับ

ที่เขาบอกว่าอยากได้ความชัดเจนว่าในช่วงระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
ก่อนสภาจะครบวาระตามมาตรา หกสิบแปด
ว่าด้วยพระราชบัญญัติประกอบการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ
ปีสองห้าหกศูนย์เนี่ยพรรคทำอะไรได้บ้าง
เขาอยากได้ความชัดเจนตรงนี้ว่า๑แปดสิบวันนี้
พักทำอะไรได้หรือไม่ได้บ้าง
ก็คือว่าผู้สมัครถูกต้องไหมใช่
เขาบอกว่า๑๘๐วันเนี่ยเป็นวันที่แบบว่า

อย่างเช่นไปงานวันเกิดงานศพก็ยังแบบว่าห้ามใส่ซอง
ไปงานบุญก็ห้ามใส่ซอง
คราวนี้บางทีเกิดตั้งร้านอาหารการจัดลง
เขาบอกห้ามหมด คือเขาบอกแล้วจัดประชุมได้
ไหมแล้วถ้าสมมุติในการจัดประชุมเนี่ยมันก็ต้องมีอาหารว่างป่ะปกติเวลาประชุม
แล้วมันทำได้ไหมจะเข้าข่ายไหมขอความชัดเจนตรงนี้นิดนึง เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งก็เลยออกมาชี้แจงแบบนี้นะคะว่าอะถ้าเป็นเรื่องการประชุมแต่งตั้งตัวแทน ครับ

การจัดตั้งสาขาพักการเมืองที่มีสมาชิกพักเข้าร่วม
การจัดให้มีอาหารว่างทำได้ไม่ได้เนี่ยนะคะ
สำหรับการประชุมตัวแทนพักการเมืองประจำจังหวัด

ถือเป็นกิจการปกติของพักการเมือง

การประชุมตัวแทนพักการเมืองประจำจังหวัด
จัดตั้งสาขาพักเป็นกิจการปกติของการเมือง

เขาก็บอกมาตามมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบห้าของพรป.

หกสิบ ข้อสี่ข้อห้าข้อสิบสองข้อสิบสามเนี่ยทำได้

ทำได้แต่มีเงื่อนไข

ไม่ให้เป็นการกระทำเพื่อจูงใจลงคะแนน
งดเว้นการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัคร

ก็คือถ้าเป็นอาหารว่างปกติแบบที่เรา
กินกันทั่วไปเวลาไปประชุมทำได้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

ถูกต้องขนมชากาแฟน่าจะน่าจะโอเคได้หมด

จะให้ประชุมนั่งท้องกิวก็บ่ไหวเด้อ
ดูที่เจตนาแหละนะครับ
พูดถึงว่าการเมืองขอไปถึงนายกสักนิดหนึ่งก่อน

แล้วก็มอบนโยบายการจัดทำงบประมาณรายจ่าย

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย

มีปัญหาอยู่มากในระบบออนไลน์

ตนได้สั่งการหน่วยงานที่รับผิดชอบ

แม้จะมากเพียงใดก็ต้องดำเนินการ
ไม่เช่นนั้นก็จะเกิดขึ้นไปเรื่อย

เป็นหัวหน้ารัฐบาลต้องไม่มีทุจริต

คนไทยคุณรู้ไหมเท่าไหร่ สามจุดห้าจุดสามจุดสามห้าล้านล้านบาท เท่าไหร่ฮะมด โอ้โห

ต่อไปด้วยในส่วนของการใช้จ่ายเราต้องคำนึงถึงที่มาของรายได้ทำยังไงให้การใช้จ่ายงบ

ต้องใช้อย่างระมัดระวังให้มากที่สุด
รัฐบาลก็คือตัวรัฐบาลของบิ๊กตู่เนี่ยนะฮะ

เราต้องพ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง

เพื่อดูแลความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นนะฮะ

เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ได้
คำพูดของผมอาจฟังไม่น่าฟังมากนัก

เอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะอืม

เดี๋ยวกลับมาใส่แขนต่อช่วงหน้าครับ

แชทหลุดโยงไปถึงอดีตรองนายก

ใช่ครับ เพราะว่าเริ่มแรกออกมา

สามีเนี่ยมาปรึกษาว่าไปเจอโทรศัพท์

ภรรยาเนี่ยไปเป็นชู้กับอดีตรองนายกรัฐมนตรี

ทางฝั่งอดีตรองนายกรัฐมนตรีคนนี้เนี่ยเขาก็ฟ้องกลับครอบครัวของทั้งฝ่ายหญิง
แล้วก็ฝ่ายสามีด้วยคือฟ้องทั้งตัวภรรยา ครับ
ทั้งตัวสามีแล้วก็พ่อแม่ของฝ่ายหญิง โดนฟ้องช่อกงร่วมกันช่อกง โดนหมดทั้งครอบครัว

โทษนะท่านท่านจะไปฟ้องคืนได้ยังไงนึกเมื่อท่านเองก็มีภรรยาอยู่
แล้วท่านจะไปสู่ขอไปจดทะเบียนแต่งงานกับคนอื่นมันก็ไม่ได้หรือเปล่า
ครับล่าสุดวันนี้แชทหลุดเพิ่มอีกแล้วคือแชทนี้ค่ะ
อันนี้อันเก่าอันนี้อันเก่าเนอะอันเมื่อกี้เนี้ยคือ
รู้สึกผู้หญิงจะเป็น พี อาร์ โรงแรม อ่า อันเมื่อกี้คือแชทหลุดอันใหม่ที่เขามีการคุยกันแบบจิจะทำนองว่า
ผัวคิดถึงเมียจังเลยจ้าเมื่อไหร่แบบพรุ่งนี้จะได้นี่นี่
อันนี้มันนี่อีกอันนึงอันก่อนหน้าก่อนเขาบอกว่าเออคิดถึงเมียจังเลย
พรุ่งนี้จะได้เจอกันแล้วนะ แล้วปรากฏว่าผู้หญิงก็ส่งรูปตัวเองยืนถ่ายหน้ากระจกมาครับ
แต่ว่าโป๊เปลือยทั้งบนและล่าง แล้วผิด ใครผิดอะไรอย่างเงี้ย อ่า
ก็เหมือนกับเราเราพูดแบบตรงๆใครผิดล่ะ มันก็ นะฮะ
ด้วยกัน แต่แชทอันนี้ล่าสุดเนี่ยมันทำให้ทำให้รู้ว่าทางฝั่งท่านอ่า
รองนายก นายก อดีตรองนายกเนี่ยรู้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีสามีอดีตรอง นายก
นะครับ นี่ฮะ เออเนี่ยเพราะเขาบอกว่านี่ไง ผัวจ๋าพรุ่งนี้เมียขอเลื่อนไปก่อนนะจ๊ะ
พี่จุดเขาป่วยไม่สบายเมียต้องอยู่ดูแลเขาก่อนนะจ๊ะ
ได้จะเมียเอาไว้ที่สะดวกแล้วกันแล้วค่อยนัดกันได้เห็นรูปจุดๆเมีย ต้องเซ็นเซอร์นะ ได้ เห็นรูปจุดๆเมียก็ชื่นใจแล้วเนี่ยส่งรูปมาให้ดู ไถ่โทษที่ผิดนัดก่อนแล้วเดี๋ยว ไว้ค่อยนัดกันนะ แบบนี้เขาก็บอกว่าเอ๊ะจะบอกว่าไม่รู้จะบอกว่าโดนหลอกเหรอ แล้ววันนี้ อืม ก็ ชื่นใจครับ นี่ ถูกต้อง อืม
อกย้ำเพิ่มเติมอีกตรงที่ว่าทนายตั้มกับสามีของฝ่ายหญิงเนี่ย
เขามาแจ้งความกลับอดีตรองนายกแล้ว ข้อหาคือแจ้งความเท็จแล้วก็ให้การเท็จ
เขาบอกว่ามีหลายอย่างที่มันไม่เป็นไปตามความจริงอ่านไล่ทีละประเด็นเลย
เขาบอกว่าเรื่องเงินแล้วก็ทรัพย์สินต่างที่อ้างว่าให้ฝ่ายหญิงเกือบยี่สิบล้านเนี่ย
สามีบอกอ้างลอยไหนคุณคุณมีหลักฐานการโอนไหมมีหลักฐานการเบิกถอนไหมคุณเอามาโชว์สิ
แต่ถามว่าเชื่อว่าให้จริงไหมเชื่อว่าให้จริงในฐานะชูรัก
ต่างกันนะสินสอดกับให้โดยเสน่หา ใช่ซึ่งถ้าให้โดยเสน่หาเนี่ยเราก็เห็นตามข่าวหลายข่าวแล้วเนาะมันไม่ได้คืนนะคะ ให้โดยเสน่หาถูกต้องไหม
ยังไม่จบอีกมันก็เหมือนกับเราเอาเงินไปให้ดาราที่เราชอบซื้อของให้ดาราที่เราชอบ
ส่วนประเด็นที่บอกว่าอดีตรองนายกรัฐมนตรีรู้จักกับฝ่ายหญิงสมัยเป็นแคดดี้แล้วก็ให้เงินไปทำศัลยกรรม
โดยรู้จักกันมานานกว่าสิบปีเนี่ยเขาก็บอกไม่จริง
ผู้หญิงปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่ ยี่สิบห้า ถ้ารู้จักกันมาสิบปีแปลว่าตอนนั้นเขาอายุเท่าไหร่ ยี่สิบห้า ครับ สิบห้าปี
โถ สิบห้าไปเป็นแคดดี้แล้วรู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นให้เงินไปทำศัลยกรรมเลยเหรอ เด็กอยู่เลย
มันใช่หรือเปล่า เขาก็ตั้งคำถามกันมาแบบนี้
ทนายตั้มยังบอกด้วยว่าวันนี้มาแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตรองนายกในเรื่องการแจ้งความเท็จแล้วก็ให้การเท็จต่อพนักงานสอบสวน
ให้การเท็จและแจ้งความเท็จเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องแรกคือเรื่องที่ว่าไปสู่ขอมั่นหมายฝ่ายหญิงอะค่ะ
เรื่องนั้นเนี่ย ทนายตั้มบอกมันไม่ได้มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริง
น่าจะเป็นการแต่งเติมข้อเท็จจริงให้เข้าข้อกฎหมายมากกว่า
เพื่อที่ตัวเองจะได้เรียกทรัพย์สินคืนจากฝ่ายหญิงได้
และทนายตั้มก็ออกมาตอบข้อสงสัยที่หลายคนถามกันว่า
ก็ในเมื่ออดีตรองนายกมีภรรยาที่จดทะเบียนอยู่กินกันมากว่าสิบปี
คุณจะไปขอคนอื่นแต่งงานจะไปจดทะเบียนซ้ำมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว

เพราะทนายตั้มมีหลักฐานกรรมสิทธิ์และทรัพย์สินต่างที่บอกว่า
ให้ฝ่ายหญิงอะไรเนี่ยมันก็ไม่จริงสักอัน
หลักฐานกรรมสิทธิ์การซื้อคอนโดเขาบอกว่าซื้อตั้งแต่ปีหกสอง
แต่ถ้าอดีตรองนายกเพิ่งมารู้จักฝ่ายหญิงปีหกห้า

ถ้าคุณจะบอกว่าอ๋อก็นี่ไงก็รู้จักมาเป็นสิบปีไง

เพราะฉะนั้นเรื่องคอนโดไม่เกี่ยวกับทรัพย์สินส่วนนี้แน่

มันไม่มีหลักฐานโอนไม่มีหลักฐานเบิกถอน

ลองฟังเสียงทนายตั้มดูหน่อยนะคะ
ทางอดีตรองนายกคนนี้เนี่ยนะครับ
ได้ใช้เล่ห์กล นะครับ
ในการที่จะให้ข้อข้อกฎหมายว่า
จะขอคืนทรัพย์สินที่มีการไปมั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โดยการทำตัวเองให้โสด
อดีตรองนายกเนี่ยกับภรรยา
ซึ่งตอนนี้เป็นอดีตไปแล้วด้วยนะครับ
ได้มีการไปจดทะเบียนหย่ากัน
ไม่จริงครับมันไม่มีพิธีสู่ขอเลยนะครับ

ถ้าเกิดว่าจะบอกว่ามีจริงนะ
ผมท้าเลยครับให้เอาภาพในงานมาสักนิดนึง
ผู้หลักผู้ใหญ่มีใครไปงานบ้างนะครับ
เพื่อนๆก็ได้พิธีใหญ่โตขนาดนี้

ก็มักจะถ่ายรูปกับผู้หญิงไปโชว์เพื่อนอยู่แล้ว
นะครับและไอ้พิธีสำคัญที่บอกว่ารักรักจริงรักผู้หญิงจริงนะครับ
ทำไมถึงไม่มีไม่มีมาโชว์ล่ะ
ไม่เห็นมีรูปมาเลยก็มีแต่คำกล่าวอ้างขึ้นมาลอยๆเท่านั้นเอง

นายตั้มบอกว่าเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมที่
ทนายตั้มออกมาบอกว่าเดี๋ยววันที่เก้าจะออกมาแถลงใช่ไหมคะ

ตรองนายกพาภรรยาไปหย่า
ก็คือเพิ่งหย่า ไม่กี่วันนี้ อืม อ๋อเหรอฮะ เออ
พาไปหย่าไปจดทะเบียนหย่าที่สำนักงานเขตสามพราน

คุณควรออกมารับผิดชอบอย่างลูกผู้ชายมากกว่า
ทำผิดพลาดก็จบมันก็ไปแค่นั้นเอง

โดนข้อหาร่วมกันช่อกงเป็นขบวนการอีก

ถ้ามีจริงเนี่ยมีญาติผู้ใหญ่หรือมีใครรับรู้บ้างหรือเปล่าล่ะ
ไอ้พิธีสู่ขอที่ว่านี้ ส่วนเรื่องการตบทรัพย์ อ่า

ทรัพย์สินที่บอกว่ามากถึงสิบเก้าล้านอย่างที่บอก
ให้จริงแต่มูลค่าคงไม่ถึง
แล้วก่อนหน้านี้ที่สามีฝ่ายหญิงมาปรึกษาเนี่ย

สามีบอกว่าจะหย่ากับภรรยาแต่ภรรยาไม่ยอมหย่า

ว่าไม่งั้นจะฟ้องหย่าแล้วจะฟ้องชูด้วย

โยงใยมาจนเป็นเหมือนกับ พัวพันกัน

ว่าจะจบยังไงนะสำหรับเคสนี้คดีนี้นะครับ
นะฮะเรื่องราวของครูบาเป็นไงครับน้องมดฮะ

ไก่กุ๊กกุ๊กเนาะ

อยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำปฏิบัติธรรมอยู่อย่าไปรบกวนครูบา

ไปดูอีกฝั่งที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเขาก็เชื่อมากแล้วแม่

เมื่อวานฉันถึงแบบเอาไพวันมานั่งเล่าข่าวกับฉันไง

ที่จริงเธอน่าจะทำให้ฉันเล่าข่าวกับภัยวันสนุกสนุกนะเธอ
ไม่แต่เขาบอกไปรับกิจนิมนต์ที่ต่างจังหวัดอะ

คือมันมีที่บอกว่าอยู่ในถ้ำใช่ไหมคะ
แล้วก็มีที่ทีมข่าวเราพยายามไปที่พำนักสงฆ์ของครูบาท่านเนี้ย
เขาก็บอกว่าไปรับกิจนิมนต์มีไปไปไหนนะ
ไปแถวภาคกลางอะจังหวัดไหนสักสองจังหวัด
เขาบอกลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเชื่อเชื่อ
จริงๆท่านเนี่ยอายุเพิ่งสามสิบมิ้นหนูอายุ เท่าไหร่ อา ใช่หนูสามอุ้ยเขาเด็กกว่าหนูอีกอุ้ยตายหนูสามสิบ สี่ โอ้ย ตกใจเออ วิแรงอะพี่มดเด็กกว่าแอง จี้อีกเพราะเขาเจอแองจี้เขาต้องเรียกลุงอะ ครับผมนะฮะอ๋อ สามสิบ
เป็นครูบาแล้วแสดงว่าโอ้โหต้อง หมายว่าหนูต้องเรียกเรียกท่านว่าลุงเนี่ยเหรอคะ หมายหมายถึงเขาเจอเธอเขาต้องบอกว่า
ดีเธออะ เขาเด็กกว่าเราอีกอะเธอ ก็ไม่กี่ปีเองคุณแม่ แต่ความเป็นครูบาเราก็ต้องอาจจะวัดด้วย อุ้ย ครูบา
แค่คำเรียกพระในทางทางไหนนะทางเหนือไม่ได้บอกว่าเป็นแบบแก่กล้าหรือว่า

แต่ชีวิตจริงใครจะไปอยู่ได้คะ

ดูสวยไหมแองจี้ ดูขลังไหม อ่าสวยงาม

กลับมาจากโลกของความเป็นจริงค่ะ

เพราะฉะนั้นคนเราน่ะไปแต่งแต่งเรื่อง

อย่างเช่นวันนี้ทำไมคนถึงสนใจพระองค์นี้
พระองค์นี้ไปตามช้างมาได้

ก็นี่ไงภาพแม่ถ้าหนูดูหนูก็กดไลค์นะ

นี่ช้างนี่นี่ช้างช้างตอนแรกช้างหายไป
แม่น้ำหนึ่งไปช่วยถ่ายชีวิตมาถูกต้องไหม

ตามหาพระก็ไปตามหาได้

เจอพระจริงตามที่ท่านบอกเลย
ไพวันก็บอกหนูก็ทำได้ค่ะ
ก็แค่เอาไปให้ลูกศิษย์ไปฝังไว้แล้วหนูก็นั่งสมาธินิดหน่อย
อภัยวันบอก โทษนะใช้คำว่านั่งสมาธินิดหน่อยด้วย
ถูกไหมอันนี้ในมุมของคุณคุณแพรรี่ แต่ลูกศิษย์เขาเชื่อไง คุณแพรรี่ ก็ถึงบอกว่าคนเราอะ
เท่าที่ฉันมูเตรลูมาเยอะนะ
ส่วนใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นกะเทยนะเธอ

ผู้ศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่ตั๊กแถลงเคยสอนฉันตั้งแต่เด็กเธอ

ก็เจอไงพระแถวเหนือก็คือดูดวงเก่ง เก่ง เหรอ

ฉันไปนั่งรอกันตีสี่คนเต็มไปหมดแล้วเนอ

แต่ถามว่าวันหนึ่งมันมีจริงไหมมี

เขายังตัดรักโลภโกรธหลงไม่ได้หรอก

จริงหิวข้าวตอนเย็นก็เป็นไปได้น้อง

แต่วันนี้เรื่องที่คนพูดถึงครูบาไก่

หึงหวงอีก โยมอุปถาก บอกแหม หนูเนี่ยแหละเป็นแฟนเขามา อ่าฮะ ครับ อืม อ่า บอกอย่างนี้เลย ฮะ ผู้หญิงอะนะ อืม เนี่ยแล้ว แล้วเรื่องเนี้ย โป๊ะ ฮะ มีแฟนได้ไงแม่ ไม่แต่เขาเป็น เป็น ไม่ใช่เหรอ โยมอุปถากเป็นทอม ไม่ใช่ลูกเขาบอก
ผู้ชายอีกสี่คนอีกลูก ใช่ ไม่หมายถึงว่า

ถ้าเป็นธอมนี่บาป ตกใจไงหนูตกใจที่บอกว่าหนูเป็นแฟนฮะคุณอีคิวเป็นผู้หญิงที่เป็นทอมแล้วมีแฟนเป็นผู้หญิง

ถูกเขาบอกว่าครูบาไก่เนี่ยเอาอย่างนี้นะ
ให้ไปนั่งสำนึกอยู่ในถ้ำก่อน

เขาบอกอ้าวเดือนหนึ่งเราออกจากถ้ำแล้วไม่เห็นจะแก้บล็อกเขาเลย

แม่ถ้าเป็นฉันไม่ต้องอะไรหรอกเป็นฉันอะ

จะมีคนมาบวชทุกครั้งที่บวชได้

อันนี้เราคิดกันอย่างนั้นทุกครั้งที่มี
พระพระสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็น

ศาสนสถาน ใช่ครับ มาถูกต้องป่ะ

เอาเงินจากสร้างหลังคาบวชไปเลี้ยงผู้ชายสี่คน
ครับผมล้าน เขาว่าลูก

คืออันนี้เดี๋ยวบาปไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะบาปปากด้วยนึกออกปะถ้า

สองแง่สองมุมเหมือนกันว่าลูกศิษย์เขาบอก
นี่ก่อนจะพูดอะไรดูดีนะ

ก็เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
พวกเรากำลังฟังความข้างเดียวอยู่หรือเปล่า

ล่าสุด ทองคำอีกแล้ว

นางสาววาสนาหรืออีคคิวเนี่ยสามสิบสามปีแล้วก็นางสาวบุ๋มเนี่ย
เขาบอกโยมอุปถากเขาเอาเอกสารหลักฐานที่เป็นการพูดคุยกับครูบาไก่
แล้วก็ชายวัยรุ่นที่อ้างตัวว่าเป็นคนรักนี่ไงลูก
อ้างตัวเป็นคนรักของครูบาไก่เนี่ย
รวมถึงภาพลับที่ชายวัยรุ่นอ้างว่าเป็นภาพลับของครูบาไก่เนี่ย

ที่พี่หนุ่มบอกเมื่อวานเนี่ย ถูกต้อง

อุ้ยไม่ใช่หรอกไม่ใช่ของครูบาไก่หรอกครูบาไก่ไม่

สักพักนึงเขาเด็ดกว่านั้นดูสิ
ปรากฏว่าเขาบอกว่าก็เนี่ยการลงพื้นที่ก็จะตรวจสอบว่าครูบาไก่อยู่วัดหรือเปล่า
ก็ไม่พบครูบาไก่ที่วัดต่อมาในรัชพลหายุ๕๐ปี
พี่ชายของครูบาไก่ที่น้องบอกเนี่ย ค่ะ
เข้ามายื่นเอกสารปั๊บใช่ไหมแล้วก็เจ้าคณะจังหวัดรับรู้แล้ว
ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนที่ถูกต้องเพราะอะไรที่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์
ต้องยื่นเรื่องให้กับพระผู้ใหญ่ทราบตามลำดับขั้นตอนก่อนอืม
โดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้คิดเครียดแค้นหรือติดใจอะไรหรอกก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายกฎหมาย
อืม ส่วนเรื่องที่มีญาติโยมเขาติดใจ ทองคำล่ะ ร้อยแปดสิบแปดบาท ค่ะ อืม
ทุกวันนี้ทองคำบาทละสามหมื่นใช่ไหม ร้อยแปดสิบแปดคูณสามหมื่นเท่าไหร่แองจี้ ใช่ครับ อืม
ซึ่งทองคำร้อยแปดสิบบาทบาทเนี่ยเป็นทองที่ญาติโยมนำมาร่วมทำบุญกันกับทางวัดเนี่ย
เพื่อรอฮะล้านหก ห้าล้านหก ห้าล้านหก ครับ หกล้านไม่ใช่เหรอ
ห้าล้านหก ห้าล้านหกสี่หมื่นครับผม ห้าล้านห้าล้านหก เขาบอกว่า
ร้อยแปดสิบแปดจะไปทำเป็นพระทองคำร้อยองค์จะไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปเนี่ยพระอุโบสถเนี่ย
เอ้า where is go ทองหายไปไหน เขาบอก เห็นแค่ตอนทำพิธีตอนแรกแล้วที่เหลือที่บอกว่าจะทำออกมาหกสิบกว่าองค์อะไรเนี่ย
อ่า ครับ ไม่มีใครเคยเห็นอีกเลย ซึ่งทางพี่ชายของครูบาไก่บอกเก็บอยู่ในตู้เซฟของวัด อืม
ผู้สื่อข่าวก็ไปสำรวจการก่อสร้างท้าเวสวรรณสองตนอีกที่ด้านด้านด้านหน้าศาลาการเปลี่ยนเนี่ย
ที่อีคิวและบุ๋มเนี่ยจ้างช่างมาสร้าง แต่ปรากฏว่าเอ้า ทำไมไม่เสร็จสักทีอะ อืม
ตัวท้าเวสวรรณสูงประมาณห้าเมตรท่อนล่างสูงประมาณห้าเมตรเท่านั้นเอง
เขาบอกว่าเขาชี้แจงว่าเงินเงินไม่พอที่เรียนมามันยังไม่พอ
ในฐานะตัวเองมูนะบางทีต้องหยุดสร้างกันบ้างเนาะ
เธอตั้งแต่วัดล้างที่เราเห็นกันเอาเงินไปบูรณะของเดิม

อ่าน่าใช่ ถูกอันนี้โดยส่วนตัวนะ
ทุกครั้งที่ไปบูรณะสำเร็จหรือแบบว่าถ้าสมมุติพระเก่าเก่า
แล้วอยู่ต่ำไปแล้วยกขึ้นอะอ่ายกฐานพระคุณเชื่อเถอะ
อย่างนั้นได้บุญมหาศาล เพราะว่าต่อยอด ใช่
วัดดังที่ชุมพรเนาะ อ่าฮะ อะไรทั้งหลายอะ
สมมุติเราเห็นรู้สึกเขาไปปุ๊บแล้วเหมือนอะอย่างฉันไปกับเธอเนอ
จี้เนาะ อย่างนั้นฉันรู้สึกว่าเป็นบุญที่ฉันจำไว้จนวันตาย อ่า
รู้สึกได้อะแบบว่าอย่างมดไปวัดยางใหญ่อย่างเงี้
แสดงว่าไม่รู้ว่ามันเขาบอกเป็นสองกรณีเหมือนกันว่า
อาจจะมีการเสียผลประโยชน์กันเกิดขึ้นหรือเปล่า อ่าถูกต้อง
หรืออาจจะเกิดเพราะว่าความรักหรือเปล่า อืม ขอของแล้วไม่ได้หรือไม่ได้ตามที่หวัง
เพราะว่าคนที่เด็กที่โดนบล็อกไปนี่ก็คือขอตังค์รอบสุดท้ายขอสองหมื่น
แล้วก็ภาพครูบาไก่บอกว่าไม่ให้ อาจจะเป็นแบ็คเมย์กันหรือเปล่า
ถูกต้องไหมล่ะ เห็นแล้ว เสียงหลุดมาพี่มดได้ฟังกันยังคะ แต่ก็
เขาบอกว่าก็ไม่รู้นะว่าบางคนบอกว่าเหมือน บาง ครับ
คนก็บอกก็ไม่รู้สินะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันสุดท้าย
ก็ต้องรอเจ้าตัวชี้แจงแหละค่ะต้องหาหาเขาให้
เจอก่อน นะครับตอนนี้ก็ยังตามตัวหาครูบาไก่ไม่ไม่เจอนะ
ล่าสุดเนี่ยก็ลูกวัดเศษลูกวัด
บอกว่าครูบาไก่มารับกิจนิมนต์ ใช่ไหม
ที่บางบัวทองที่กรุงเทพนี่แหละครับ

อะไรนะเนรคำอะ อ่า

นะครับอืมนะฮะก็ถึง

ความเชื่อ
รองรับเหรอแม่ ขายหุ้น ไม่ได้ไง

ได้บุญไปแล้วนะ ไม่ต้อง อืม

วัดคุ้มข้าวนะครับผมอำเภอปากพลีกล่าวว่าอาตมาเนี่ยพานายสมุทร
ประสาทพรมาบวชอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือพระอ๋อยนี่แหละ
เมื่อเดือนมีนาคมเนื่องจากรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียน
ระดับปริญญาตีด้วยกันโดยเหตุการณ์นะครับผม
ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เห็นว่าเรื่องเนี่ยมันจบไปแล้ว
รวมทั้งเนี่ยศึกจากการเป็นพระไปแล้วจึงสามารถกลับมาบวชได้ใหม่นะครับ
โดยหลังจากที่บวชมาเนี่ยก็เข้ามาช่วยเหลืองานวัดนะครับ
สร้างกุฏิสร้างสารานะฮะรวมมูลค่ากว่าสองล้านบาท
ส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนเรื่องที่ทีมงานหมอปลาแล้วก็สื่อตามมาที่วัดนั้น
หากเขามาดีก็ดีแต่ถ้าหากมาซ้ำเติมก็คงจะไม่ใช่
นี่ครับล่าสุดนี่คืออัปเดตล่าสุดอยู่ที่จังหวัดนคร

เขาชี้แจงแบบนี้ค่ะว่าอย่างตอนนั้นที่มันเป็นเรื่องเป็นราวใช่ป่ะคะ
คือมันไม่ได้มีหลักฐานว่ามันมีการเสพเมถุนเกิดขึ้นจริง
เพราะทางฝ่ายหญิงเขาก็ปฏิเสธฝ่ายพระอ๋อยก็ปฏิเสธ
แล้วประเด็นคือนะตอนนั้นเนี่ยเขาชิงลาศึกก่อนลาศิกขาก่อน
แล้วที่ก่อนหน้านั้นจริงเขามีประเด็นเรื่อง
จริงไม่ใช่เดือนนึงนะเพราะเขามีโดนจับเรื่องเมาแล้วขับ
เออมีโดนจับเรื่องเมาแล้วขับอะไรด้วยเขา
พระท่านบอกว่ามีนาก็เอามาบวชอีกรอบหนึ่ง

อันนี้มันมกราไม่มีนาที่ไหน

ก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้มีการตรวจสอบต่อในเรื่องนั้น

มีเสื้อในผู้หญิงตกอยู่ที่พื้นกุฏิเจ้าอาวาส
มีผู้หญิงซุกอยู่ในกุฏิเจ้าอาวาส
มียางมัดผมคาดหัวเจ้าอาวาสอยู่มันคืออะไร

มันก็เลยเหมือนกับว่าบวชได้

แต่เอาสุดท้ายแล้วนะพระจะอยู่ได้ไม่ได้มินว่า

คือสมมุติเขากลับมาบวชใหม่ได้ก็จริงแต่ว่า

พอท่านย้ายไปอยู่วัดอื่น

เอาเข้าวัดทุกทีก็ไปวัดนี้อยู่แล้ว

ได้กลับมาช่วยสร้างกุฏิสร้างสารา
รวมมูลค่ากว่าสองล้านบาทอ่าถูกนะครับผม

ทำไมเดี๋ยวนี้พระไม่แทนตัวเองว่าอัตมาแล้วเหรอ

พระก็พระ พระก็คือพระ
ยูนิฟอร์มพระก็คือยูนิฟอร์มพระ แครอทก็คือแครอท
ก็มีแต่พระนะแจ๊ะแพะนะจ๊ะ

พระก็คือพระยูนิฟอร์มพระก็คือยูนิฟอร์มพระ
คือมิ้นอ่านข่าวนี้แล้วมิ้นหัวจะปวดเลย
เมื่อวานถึงขั้นถามพี่อุ๋ยว่าพี่อุ๋ยมียางมัดผมให้ยืมป่ะ เอาอีกแล้ว

ใช่ใช่ นะครับผมแต่ท่านกลับมาบวชก็
พระครูที่เป็นเพื่อนท่านก็น่าจะเห็นสมควรแล้วว่า
นะครับผมกลับมาครั้งนี้เนี่ยน่าจะมาดี
ก็เลยให้บวชอีกครั้งหนึ่ง
นะครับแต่ท่านก็ช่วยสร้างกุฏิสร้างสาราม

สุดยอด ลองฟังเสียง อ๋อมีเสียงอ๋อมีเสียงด้วยก่อนให้

ยังไงครับ ป้าอ๋อยฮะ ฟังเสียงป้าอ๋อยก่อนนี่ได้ไงอะใครใครให้มาอยู่ที่นี่หมายความว่า วัดขุมข้าว อ๋อ รุ่นเดียวกัน รู้จักกับหลวงพ่อเรียน หนังสือด้วยกันมา รุ่นหลังผม เรียนทำปริญญาโทด้วยกัน อ๋อ

แล้วสนิทสนิทกับพระรัตน์ไหมคะหลวงพ่อ ผมด่ามัน
จปร ก็จบ จบปริญญาเอกแล้วนะ
ผมก็จบ ไม่ไม่ไม่ผมก็จบ ผมก็ จบโดยใช้เงินซื้อ เขาพูดนะ
จบปริญญาเอก อืม นี่ก็รับแทนผมไว้ ครับ
เขาจะซื้อ ทำงานกลุ่มเนี่ยไปเอาไป เอาไปซื้ออะไรซื้ออะไรให้เธอจัด

มันยังแม่มันคนละอย่าง เพิ่ง อ๋อพระนี่จบเอกเลยเหรอ
จบ ยังยังไม่ได้รับรับปีหน้า ก็ทำไมอะ วิชานี้เท่าไหร่อะ ด็อกเตอร์ ใช่

ผมความจริงๆตอนแรกมินก็ไม่ได้สังเกต

เอ๊ะเดี๋ยวนี้พระไม่แทนตัวเองว่าอัตมาแล้วเหรอ

ติดตอนตอนช่วงที่ศึกไป

โอ้โหสุดยอดนี่พรีเซนเตอร์

เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าให้พรีเซนเตอร์เขาทานคอลลาเจนก่อนครับ
ทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่ ครับผมคุณแม่มีคนไม่เคลียร์คุณแม่
ปลาน้ำจืดค่ะแพ้อาหารทะเลกินได้ค่ะอ่านแล้วค่ะ

เขาบอกว่าเป็นปลาน้ำจืดใช่เปล่าคะแพ้อาหารทะเลกินได้ไหม

ก็มีคนเข้าไปตอบว่าปลาน้ำจืดค่ะ

แต่มีคนซื้อแล้วนะเนี่ยเขาส่งเขาส่งมาให้ดูส่งแชทมาให้ดูในทวิตเตอร์เลย

เอาละมากลายเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันอย่างมากอีกหนึ่งเรื่อง

เขาโพสต์เล่าเหตุการณ์ประหลาดหลังจากทีมทำความสะอาดของบริษัทเนี่ย
ได้เข้าไปทำความสะอาดที่อาคารแห่งหนึ่งฮะแล้วเกิดอาการประหลาดเว้ย

โดยระบุว่าบริษัทได้รับว่าจ้างเข้าทำความสะอาดในที่แห่งหนึ่ง
แลกบัตรเข้าอาคารเสร็จก็ตรงดิ่งไปห้องลูกค้าทันที

บอกสัมผัสบรรยากาศแล้วกลิ่นแปลกภายในห้องที่ทันที

จนกระทั่งทีมงานเริ่มทำความสะอาดถึงบริเวณใต้เตียง

โทรมาปรึกษาบอสทันทีว่าจะเอาไงต่อ โอ้นี่เทียนเป็นรูป

นี่คือตุ๊กตาคุณสัยกับดินเจ็ดป่าช้าแน่นอน

บางคนบอกว่าหายากเหรอดีเจอ

สารใช้ดินเอาแล้วก็ปั้นเป็นรูปคนเอา
เขาบอกว่าบอสเนี่ยอึ้งสักครู่ปกติเนี่ยเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่าย
เดี๋ยวปฏิเถอะไรนั่นใช่ป่ะหรือเปล่า บท

ปรากฏว่าตอนนั้นเราก็ทำอะไรไม่ถูก

พร้อมกับบอกให้เปิดสวดบทนี้สิบนาทีผ่านไป

โทรเรียกโทรโทรโทรศัพท์โทรศัพท์
โทรศัพท์แกโทรหาเลยโทรหาบอสเลยไม่ไหวแล้ว

เที่ยงสาม ไหน

นาทีเนี่ยสวดไปผียิ่งเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ยิ่งกรี๊ดแกจะบอกไม่ไหวแล้วเหมือนจะหนักขึ้น

อ๋อพี่หน่อยพี่หน่อยเป็นคน ปฏิเท เท นะ อ่าฮะ เนี่ย search บท หลวงพี่เท่งสามบทสวดในตำนานเนี่ย
มันได้เหรอ ก็ไม่ใช่ก็หมายถึงว่า
เมื่อกี้ยิ่งสวดผียิ่งเข้า ไง มันก็ ไม่ได้นี่มันเป็นบทสวดที่แบบ
เจอเป็นคนสูงใหญ่ผิวดำเนี่ยยืนมองเลยจ้า

รีบกลับมารดน้ำมนต์ทันทีสิจ๊ะ
ส่วนเรื่องงานเนื่องจากรับปากลูกค้าไว้แล้ว
เรามีทีมงานพร้อมปะทะอยู่แล้วขอเวลาสองวัน

รอบนี้จะจัดชุดใหญ่เข้าไปคอยดูแลเลย อ๋ อ โห ก็คือจะมา สวดถึงที่เลย นะเราเสี่ยงทุกรูปแบบ
คาเราอีกเลยบางทีมีคนตายก็บอกมาเจอทุกรูปแบบอยู่แล้ว

นี่ตั้งสติได้ก็กลับไปทำงานใหม่

ก้มลงอุตส่าห์ไม่มองหน้าเขาแล้วนะ
เขาก็ยังก้มมาแงนหน้ามาใส่หน้า

ตั้งแต่เกิดมาจากท้องแม่ท้องแม่น่ะ

ครั้งแรกก็โดนเลย ครั้งแรกโดนเลยน่ะ

เขาใส่เสื้อโลโก้เหรอคะใส่เสื้อ

เป็นใบเมเปิ้ลนะฮะ

นะไม่ต้องห่วงนะครับ รอดูชุดใหญ่เหมือนกันนะ
ว่าคือเขาจะไปท่าไหนอะ อืมนะต้องมีพระหรือว่าคนที่แบบมา
อย่างเงี้ยครับอืมนะฮะอืมนะครับมาถึงหนึ่งเรื่องราวกันบ้างครับ
เป็นเลขเด็ดครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ความหวังหมู่บ้านอีกไม่กี่วันแล้ว
เลขเด็ดโผล่นะครับผมนะฮือฮาต้นกล้วยนวล งวงช้างนะครับผมนะฮะ
ชาวบ้านแห่จุดทูบขอโชคนั่นเองครับนี่ฮะ นี่ ไหนคะ ฮะ เนี่ยเหรอคะ
ครับผม มันอันนี้คือมันมันไม่ค่อยปกติเหรอคะหรือว่า นี่ไง
คือ เนี่ยมันจะมันจะ อันนี้มันจะไม่ปกติแล้ว
ถ้าสมมุติว่ามันปลีเป็นหัวปลีก่อนเนี่ยถ้ามันออกมาปุ๊บเนี่ย
มันก็จะเป็นเครือออกมาเลยแต่อันนี้คือมันเป็นแบบหัวปลียาวลงมาเลยนะครับ
นะฮะผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านนะครับผมนะ
ชาวบ้านต่อมดงนะครับหมู่เจ็ดตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
พากันนำดอกไม้ทูบเทียนมาจุดขอโชคลาภต้นกล้วยนะครับผมนะฮะ
ต้นกล้วยนวลงวงช้างนะครับนะฮะที่ออกมาอยู่ริมถนนสายบ้านต่อมดง
วัดอนันโยนะครับบริเวณหน้าบ้านของนายปั่นนะครับ
ชัยมงคลอายุหกสิบ หกสิบห้าปีบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ
หมู่เจ็ดนะครับตำบลต่อมนะฮะโดยต้นกล้วยนวลเนี่ย
หรือว่าต้นกล้วยงวงช้างเนี่ยมีสามต้นนะครับ
ออกเครือแล้วก็ผลกล้วยเนี่ยห้อยตรงเตงยาวกว่าหนึ่งเมตร
ทั้งสามต้นเลยนะฮะเป็นที่แปลกหูแล้วก็แปลกตาของชาวบ้าน
ที่ผ่านไปผ่านมาจึงพากันเนี่ยนำดอกไม้ทูบเทียนนะครับ
มาขอโชคลาภแล้วก็ใช้แป้งรูปเหมือนเดิมครับ
ต่างก็ไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่าได้เลขทั้งสองตัวนะครับผมนะฮะ
แล้วก็สามตัวเลขสองตัวได้มาคือสามแปดนะครับ
ส่วนสามตัวได้ห้าหนึ่งเจ็ดฮะส่วนเครือผลกล้วยมีลูกสุกเนี่ย
พากันปลิดเอาลูกลงมากินพบว่ารสชาติหอมอร่อยครับ
แต่เนื้อแข็งมีเม็ดนะฮะโดยบางคนเนี่ยไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยได้กินด้วย
จึงพากันกินกล้วยงวงช้างเป็นครั้งแรกของชีวิต แล้วก็หากนำเอาลำต้นไปแกง
ก็จะมีรสชาติอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับเนี่ยปกติแล้วออกออกเป็นเครือเสร็จแล้ว
เขาจะมีเป็นกล้วยเป็นผลแบบที่มันแบบแยกสาขาออกมาแยก เป็นเครือออกมา เป็นเครือ
แต่นี่คือมันยาวลงมาเลย แล้วกล้วยเขาเหมือนกล้วยป่าอ่ากล้วยป่า โอ้แข็งอยู่นะแข็งอยู่นะ กล้วยดี
มีชีวิตนะ มันลั่นเลยนะฮะแม่กินมงคลมากๆสามต้นนะฮะ
เลขเลขเลขเลขอะไร เลขสามแปดกับสามตัวนี้คือห้าหนึ่งเจ็ดครับผม
มันทำให้คนเราเห็นว่า จริงเหรอพี่มด ที่อื่นยิ่งกว่าเรา
จริงเหรอมด เพื่อประเทศเพื่อนบ้านเราอะยิ่งกว่าเรา หรอ
คนบ้านเรามีความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการล้ำเลิศ นะฮะ ใช่
ความสุขเล็กหาได้ในทุกที่ตามริมทางและตามต้นไม้

คือต่อไปโฆษณาแป้งต้องต้องโฆษณาแบบนี้แล้วนะว่าแบบ

ตานีที่ไหนชอบยี่ห้อไหนนะเธอเนาะ

โรยแป้งตานีปลายหวีเหี่ยว

ครับผม

เอาละนางเอกดังขึ้นแท่นเศรษฐินีหลังครองที่ดิน
นางชอบซื้อ
นะฮะอย่างที่บอกสวยโสดรวยมากนางเอกดังเนี่ยขึ้นแท่นเศรษฐินีนะฮะ
หลังคลองโฉนดที่ดินทั่วไทยเลยเนี่ยซึ่งนางเอกซุปตาอย่างที่บอกว่า
เบลล่ารานีเนี่ยช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ย

คุณแม่ปรานีก็เซอร์ไพรส์ลูกสาวด้วยการซื้อที่ดินริมโขงให้สามไร่
โดยเบลล่าเองก็ถูกใจที่ดินแปลงนี้มาก
ล่าสุดเบลล่าเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องที่ดินว่า
ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นเศรษฐีที่ดินหรอกค่ะ

แต่ที่ดินทางภาคใต้ก็ยังมียังไม่มีภาคใต้ยังไม่มี
ส่วนเรื่องบ้านเบลล่าเผยว่าบ้านหลังนี้ซื้อไว้นานแล้ว
แต่เพิ่งรีโนเวทเสร็จก็ได้เลิกย้ายเข้าบ้านนั่นแหละ

ตอนนั้นแม่ซื้อเท่าไหร่นะที่แม่ชวนพากระเทยซื้อ
ตอนนี้ไม่เท่าไหร่เองจัดหนูมาสิบห้าปีแล้วเนาะ เมื่อก่อนมันไม่ อ่า
ของมดตอนนั้นไล่หลักล้านนะหลักแสนเนอะ
ตอนนี้หลายล้านไหมมดไล่หนึ่ง

คือเมื่อก่อนไม่ค่อยเท่าไหร่เมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นอำเภอ
อ๋อหนองคายแตะต้องไม่ได้อยู่แล้วค่ะ

โอ้ไล่หนึ่งเป็นสิบอยู่
แต่วันนี้คือริมโขงมันยาวอยู่ที่ว่า
มันอยู่ใกล้เมืองหรือไม่ใกล้เมืองไง เนาะ อ่าใช่ ถูกต้อง กลับมาเรื่องราวของคุณแอนดริวกันบ้างครับดุดันไม่เกรงใจใครนะครับอวดลุคทรงอย่างแบดชาวเน็ตแห่คอมเมนต์รัวๆทำมาแฟนคลับตื่นเต้นกันยกใหญ่ คุณแอนดริวฮะ นี่ ไปไหน ก็ออกมาแล้วเนาะ นาง ออกออกมา
นานที่จะออกมาสักทีนึงเนาะ ใช่ครับนะครับผมนะฮะเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัวในรอบ สาม เดือนด้วยกัน

ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยไปต่อหรือโกนออก

พากันคอมเมนต์มากมายครับอาทิโอ๊ย
อย่างชอบเลยทรงอย่างแบด

ทรงคือฮอดแหงนะครับ
ทรงคิดฮอดแหงนะครับไม่เข้า
ตัวเองเหมือนกันว่าทำไมต้องดีใจขนาดนี้นะครับ
หลังจากที่รอมาหลายเดือนนะครับ
เขากลับมาให้เราได้เห็นเป็นที่เรียบร้อย
ชอบทุกแบบชอบทุกทรงค่ะ

แต่ถ้าให้ดีอย่าหายหน้าไปนานแบบนี้อีก

เราคงคิดถึงเขามากเช่นเดียวกันนะครับผมนะครับ
เพราะฉะนั้นก็แฟนคลับก็บอกให้ไว้ต่อเลย

รูปคางมีเขาแต่ถ้ารูปเรานี่มีคางนะครับ

ประสบความสำเร็จในฐานะศิลปินเดี่ยวสามเพลง
ล่าสุดผลงานเดี่ยวของจองกูกับชาลีพุทธ

พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันก่อนครบทรงชาตินะ ครับผม